ปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสงขลาและพัทธลุง
ก็ต้องชมผลงานนะของตำรวจทางหลวงสงขลาและตำรวจพัทธลุงเขานะครับ
เพราะว่าตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่มรถขนยาเสพติด
แหกด่านตำรวจทางหลวงสงขลาแล้วก็ต้องไล่ยิงยางนะ
จนสิ้นฤทธิ์แล้วก็สามารถจับกลุ่มขบวนการได้ครับ
ตำรวจทางหลวงสงขลาพาผู้สื่อข่าวดูสภาพรถกระบะ
ทะเบียนสงขลาของผู้ค้ายาเสพติดที่พยายามจะแหกด่านหลบหนี
ซึ่งมีรอยกระสุนปืนทะลุเข้าที่ตัวถังแล้วก็เข้าที่ล้อรถนะครับ
การเข้าจับกลุ่มครั้งนี้เนื่องจากตำรวจทางหลวงประจำป้อมจุดตรวจ
ถนนสายเอเชียอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
ได้รับการประสานมานะจากตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
สกัดจับต่อให้หน่อยนะฮะเป็นรถกระบะทะเบียนกไก่วแหวนเก้าห้าเจ็ดศูนย์สงขลา
ซึ่งมีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดสี่คนอันนี้วอบอกเลย
แก่นายประจักษ์แก้วสว่างอายุ สามสิบสาม ปี
นายนัทวัฒน์รองสวัสดิ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นางสาววิจิตราบัวแวร์อายุยี่สิบแปดปี
แล้วก็ผู้หญิงอีกหนึ่งคนนางสาววันเพ็ญจันเอ็มอายุ ยี่สิบสอง ปี
พร้อมกับยาบ้า เจ็ดพัน เมตรที่จับกลุ่มได้
เพราะว่ากลุ่มนี้เขาหลบหนีการจับกลุ่มระหว่างล่อซื้อยาบ้า
แล้วก็นัดส่งของกันที่ปั๊มน้ำมันในจังหวัดพัทธลุง
คือตำรวจพัทธลุงเขาพยายามที่จะจับกลุ่มแก๊งนี้แล้ว

แต่ปรากฏแก๊งนี้ไหวตัวทันแล้วก็หลบหนี
จึงประสานตำรวจทางหลวงสงขลาช่วยกันจับกลุ่มอีกครั้ง
ที่สุดจับกลุ่มได้ในขณะที่แหกด่านนะครับ
จากการตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วงทั้งสี่คน
นอกจากนี้ในการตรวจสอบประวัติก็พบว่านายประจักษ์
ซึ่งเป็นคนขับและมีอายุมากที่สุดในกลุ่ม
เคยถูกจับกลุ่มมาแล้วสามคดี
ทั้งคดีข่มขืนค้ายาแล้วก็คดียาเสพติด
เช่นเดียวกับนายนัทวัฒน์ก็เคยถูกจับกลุ่ม
ในคดีค้ายาเสพติดมาแล้วเช่นกันนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปขยายผล
ก็เข้าไปตรวจค้นห้องพักในหมู่บ้านเอื้ออาทรหาดใหญ่
แล้วก็เป้าหมายอีกหลายจุดเพื่อค้นหายาเสพติด
แล้วก็ขยายผลการจับกลุ่มผู้ร่วมเครือข่ายต่อไป
แสดงว่าเขามีห้องพักที่หาดใหญ่
แล้วก็ไปส่งที่พัทธลุง